มีเรื่องมาเตือนภัยกันนะครับสำหรับท่านที่อยู่บ้านตามลำพัง
นะฮะโดยเฉพาะผู้สูงอายุทั้งหลายนะครับ
กลางวันแสกเนี่ยมิจฉาชีพมันก็ไม่เว้นนะฮะ
มีบ้านของคุณยายท่านหนึ่งอยู่ที่สมุทรสาครนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็มีคนร้ายที่บุกเข้าไปตอนกลางวันแสกเลย
กล้องวงจรปิดในระแวกเนี่ยจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้หมด
ค่ะ นะนี่ฮะท่านผู้ชมครับคนร้ายเป็นชายอายุประมาณสามสิบปี
กางเกงขาสั้นลายพรางสวมเสื้อคอปกสีเทานะครับ
เดินเข้าไปในบริเวณบ้านหลังหนึ่งในตำบลเจ็ดริ้ว
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครไปถึงก็ไปหยุดอยู่ที่หน้าประตู
นะฮะแล้วก็ชะโงกมองเข้าไปในบ้าน จากนั้นคนร้ายก็เดินเข้าไปในบ้าน
โดยถอดรองเท้าแตะของตัวเองแล้วก็ถือติดมือเข้าไปด้วยนะ
นี่นะฮะเข้าไปได้ครู่เดียวนะครับ คุณยายเจ้าของบ้านก็เดินออกมาจากในบ้าน
อ่าแล้วก็ยืนมองตรงหน้าประตูจากนั้นเพียงอึดใจคนร้ายก็วิ่งออกมานะฮะ
พร้อมกับถือมีดปลายแหลมมาด้วยตรงเข้ามาเหมือนกับจะทำร้ายคุณยายเลยอะ
นะเจ้าของบ้านเนี่ยคุณยายต้องคว้าไม้เลยนะ
อ่าแล้วก็วิ่งหนีเนี่ยคุณยายออกมาแล้วนะฮะ อ่า
แล้วพอคนร้ายตัดสินใจวางมีดปลายแหลมลงบนโต๊ะเนี่ยหันหลังกลับวิ่งออกจากบ้านไป
ก็ไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้ด้านนอกแล้วก็ขี่หลบหนีออกไปเลยนะครับ
ขณะที่คนร้ายกำลังเอามีดเหมือนกับจะไล่แทงคุณยายเนี่ยนะ
ยังมีการดึงคอเสื้อขึ้นมาอำพรางใบหน้าไว้ด้วยอะเหมือนกับจะรู้ว่าแถวนี้จะมีกล้องวงจรปิดหรือยังไร
หรือว่าไม่อยากให้ใครจำหน้าได้เนี่ยนะครับ คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เดินทางไปที่บ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
ก็ไปเจอกับคุณยายที่อยู่ในคลิปภาพวงจรปิดนะครับคุณยายชื่อคุณยายบรรจงพุ่มภูศรี
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีบอกว่าวันเกิดเหตุอยู่ในบ้านเพียงลำพัง
วันนี้ก็ยังอยู่ลำพังเหมือนกันนะแล้วก็ยังหวาดกลัวอยู่เลย
คุณยายบรรจงบอกว่าที่รอบบ้านเนี่ย
มันเต็มไปด้วยดงกล้วยแล้วก็ต้นไม้เนี่ย
ก็เดินพาไปชี้ดูว่าเออเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
จุดที่ยายพาคุณศักดิ์สิทธิ์ไปดูเนี่ยก็คือรอยงัดหน้าต่างด้วยนะครับ
เป็นรอยใหม่หลังจากถูกคนร้ายมางัดหน้าต่างหลังบ้าน
หวังจะเข้าไปขโมยของแต่ว่างัดเข้าไปไม่ได้
คนร้ายก็เลยวกไปทางประตูหน้าบ้านแทนนะ
คุณยายก็ชี้ให้ดูรอยงัดอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นหน้าต่างบานที่ติดกันนะ
จุดนี้เคยถูกงัดมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อประมาณต้นปีที่แล้วนะนี่ฮะ
ส่วนเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นยายบอกว่าเกิดขึ้นตอนประมาณบ่ายสอง๓๐
ของเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาอยู่บ้านเพียงลำพังลูกสาวไปทำงาน
ขณะเกิดเหตุกำลังนอนเล่นอยู่ในบ้าน
เป็นเวลาเดียวกับที่คนร้ายเข้ามารื้อค้นทรัพย์สินที่หน้าตู้โชว์
พอคุณยายเห็น คนร้ายก็รู้สึก ตกใจกลัวเลยนะคุณยายบอกตกใจกลัวมากตอนที่เห็นแล้วก็วิ่งออกมานอกบ้านอย่างภาพที่เห็นในกล้องวงจรปิด พอวิ่งออกมานะครับ
คนร้ายก็พูดว่าให้เอาเงินมา
แล้วก็ดูเหมือนว่าจะคว้ามีดวิ่งไล่หลังมา

คุณยายที่เห็นคว้าไม้คุณยายบอกว่า
ไม่ได้คว้าเพื่อแบบจะเอามาต่อสู้อะไรคนร้ายนะ

คุณยายจะมีไม้ไผ่เล็กตั้งวางไว้ที่หน้าบ้าน
เอาไว้พยุงตัวเองเวลาเดินไปไหนมาไหน

ก็คือนอนอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าก็นอนหลับตาอย่างเงี้ย
ไม่ได้ลืมตา จังหวะนั้นได้ยินเสียง
คนเดินอะไรเข้ามา ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยิน แล้วเปิดตาอีกทีเจอเลยใช่ไหม เป็นยังไงบ้างตอนนั้นที่เจอรู้ เจอเลย
คุณยายบรรจงเล่าว่าก่อนหน้าที่คนร้ายจะเข้ามาในบ้าน
คนร้ายมันก็เดินลัดเลาะหาทางเข้าบริเวณหน้าต่างข้างบ้านก่อนนะครับ

แต่ทีนี้ที่แปลกใจก็คือแบบโอ้โห
คือที่น่าแปลกมากก็คือสุนัขที่นอนอยู่หน้าบ้านเนี่ย

มันเหมือนกับไม่รู้สึกตัวเลยว่า

อยากให้ตำรวจช่วยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด

ตอนนี้ทำไงต่อ

ดูแลตัวเองไงก็ไม่รู้ก็อยู่อย่างนี้

กล้องวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้หมด

แต่ก็ ชาวบ้านเขาก็ วิเคราะห์พฤติกรรมคนร้ายกันว่า

อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกแก๊งค้ายาเสพติด
หาเงินไปซื้อยาเสพอะไรแบบนี้นะ

ส่วนมากจะเป็นคนต่างถิ่น

มีก็เล็กน้อย

พวกเครื่องพวกโทรทัศน์พวกอะไรพวกนี้

เดินเก็บ เก็บขยะเนี่ยถือถุงเก็บขยะถือไม้ก็ต้องถามเอ้ย มาทำอะไรเนี่ย
เขาก็ตอบมาเก็บมาเก็บถุงเก็บพลาสติกอะไรพวกนี้
รู้สึกว่าคนสองสามปีเนี่ยนะคนแปลกหน้าเยอะ
ชุดสืบสวนแล้วก็ไปไล่กล้องตรวจสอบดูแล้วก็พอจะรู้ตัว
ก็เชื่อว่าคงจะดำเนินการออกหมายจับได้เร็ววันแล้วก็น่าจะได้ตัวครับ
เป็นในพื้นที่แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีประวัติการเสพยาครับ
ก็หัวขโมยรายนี้นะครับตามภาพในกล้องวงจรปิด
ตำรวจสพบ้านแพ้วก็แจ้งข้อหาไว้สองข้อหานะครับ
ก็มีบุกรุกในเคหสถานผู้อื่นแล้วก็ข้อหาพยายามชิงทรัพย์
ก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
ก็ยังโชคดีที่คุณยายมีสติแล้วก็ยังมีแรงที่จะหนีได้